คุณผู้ชมครับผมพาไปดูที่จังหวัดเลยกันหน่อย
คุณผู้ชมช่วยดูหน่อยว่ามันเป็นโขดหินหรือมันเป็นการถ่ายติดวิญญาณหรือว่าผี
ชาวบ้านคนหนึ่งเข้าไปถางป่าเนอะเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะฮะ
เขาไปถ่ายคลิปแล้วก็ติดภาพนี้มาไปดูเลยครับ
นี่ฮะคุณผู้ชมดูในวงกลมสีแดงนะครับ นี่คลิปเนี้ย
ผู้ชายในภาพเนี่ยคือคุณลุงแว่นภูบ่อบิตหรือว่า
นายสว่างอภัยอายุหกสิบแปดปีนะเขาเป็นผู้บุกเบิก
แล้วก็ผู้ดูแลภูบ่อบิตสถานแหล่งท่องเที่ยว
ชื่อดังของจังหวัดเลยถ่ายเอาไว้ตั้งแต่สิบสิงหาคมแต่จุดที่เราอยากจะให้โฟกัสคือวงกลมสีแดงคนที่เขาดูเขาบอกว่าเฮ้ย มันคือใบหน้าของ อะไรบางอย่าง
คุณลุงแว่นกับชาวบ้านเนี่ยขึ้นไปที่ภูนี้นะพอมีคนทัก
แล้วก็ย้อนกลับไปที่เดิมไปจุดทูบเลยทีนี้
ขอเข้ามาเจ้าป่าเจ้าเขานะฮะเพราะว่าตอนแรกไม่ได้สังเกตนะฮะ
ทีนี้พอมีคนบอกก็เลยย้อนกลับไปดูภาพแล้วก็เห็น
แล้วก็ย้อนกลับไปที่นี่เขาบอกว่าจุดนี้มันคือก้อนหิน
มันคือเห็นไหมก้อนใหญ่โตโมโหลานเนี่ยฮะตรงนั้นเนี่ย
กิ่งไม้มันบางตอนแรกคุณลุงเขาย้อนกลับไปพอตัดออก
มันเห็นเป็นก้อนหินใหญ่ชัดเจนมากเลยเนี่ยตรงเนี้ย
ตรงที่คนเขาเห็นว่าเป็นหน้าคนเนี่ยแหละครับคุณลุงก็ลองไปเทียบดูจุดนี้
วันที่ถ่ายกับวันที่เขาไปเนี่ยเออมันก็คล้ายเหมือนกันนะ
คือถ้าเกิดมองไกลเนอะมันจะคล้ายเห็นไหม
มันจะเป็นเหมือนแบบเป็นหน้าคนมีตาอ่า
เห็นไหมมีจมูกมีปากอะไรหันหันมาทางฝั่งคุณลุงเนี่ยเห็นไหม
เออถ้าเกิดมองไกลมันอาจจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรมุมแสงตกกระทบ
แล้วก็ลักษณะไม่ได้หันตรงหันเอียงข้างนิดนึง
หันเอียงไปหาคุณลุงที่อยู่ในคลิปเนี่ยนะฮะ
มันก็คล้ายลองเทียบดูเออมันก็คล้ายเหมือนกันนะมันก็มีดวงตามีจมูกมีปาก
นะฮะภาพแรกเหมือนเป็นเงาของก้อนหินหรือว่าเป็นเงาพุ่มไม้อะไรต่างนะฮะ
คือก็มีการตั้งข้อสังเกตแบบนี้ว่ามันเป็นเงาตกกระทบหรือเปล่า
คนที่เขาดูเขาก็บอกว่าเออมันเหมือนแบบถ่ายติดหน้าคนหรือว่าวิญญาณอะไรมา
ไปฟังเสียงลุงแว่นอธิบายหน่อยนะฮะ เราจะพัฒนาภูเขาลูกนี้ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่นะครับ
ก็เลยผมก็เลยพาชาวบ้านทำทางไปเลาะตีนภูเขาไปเพราะว่ามีถ้ำเป็นร้อยร้อยถ้ำอยู่นะครับ
เลยก็เลยทีนี้โดยบังเอิญหรืออะไรก็ไม่ทราบนะครับเราไปเจอลักษณะเป็นภาพ
ผมก็ถ่ายเป็นคลิปวิดีโอออกมาโดยผมก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นพอผมมาลงในเฟสเห็นเขาทักมาเป็นรูปวงกลม
ผมก็เอ้าอะไรแปลกใจผมก็ตกใจผมก็แบบว่าประหลาดใจนะครับ
คือคือคิดไม่ออกว่ามันเป็นอะไรผมก็ไปดูสถานที่ที่ที่ที่ผมถ่ายรูปนะครับ
ผมไปดูแล้วก็ยังปรากฏเป็นภาพอยู่แต่เป็นภาพหินลางเรือนแล้วคือจะไม่เป็นหน้าคนเต็มที่แล้ว
ตามความรู้สึกของผมนะครับที่สัมผัสได้ก็คือมาแสดงความยินดีว่า
เราจะพัฒนาตรงนี้ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวคือเขามายินดีด้วยกับเรา
ลุงแว่นก็ยืนยันนะคลิปนี้ภาพนี้ลุงไม่ได้มีการตัดต่อภาพนะ
ถ่ายออกมายังไงก็แบบนั้นเลยวันนั้นลุงแว่นกับผู้นำหมู่บ้านนะ
หนองย่าใส่ตำบลนาดินดำขึ้นไปสำรวจเส้นทางธรรมชาติด้านภูบักโงดนี่แหละ
แล้วก็เตรียมที่จะถางเรื่องของพุ่มไม้ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเพราะอย่างที่ลุงเขาบอกว่าข้างในมันมีถ้ำเยอะ
อ่าเป็นจุดที่มีถ้ำน่าสนใจหลายจุดเลยมีซากฟอสซิลเยอะแยะไปหมดเลย
ไม่มีการเข้าไปสำรวจเท่าไหร่นะหลังจากนี้ก็จะมีการสำรวจแล้วก็พัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติต่อไป
นี่พอเป็นข่าวแล้วคนอาจจะอยากไปดูไปเที่ยวกันมากขึ้น ไปดูถ้ำหน้าคนเนาะ นะครับ
ก็ดีนะได้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแล้วก็ได้กระตุ้นเศรษฐกิจชุมชนด้วยนะคะ